นักลงทุนคนไหนที่กำลังเล็งอยู่ว่า

แล้วเขาก็เปิดประตูต้อนรับนักลงทุน

พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นำมาจัดแสดงในงานเนปคอนเวียดนาม สองพันสิบเจ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มประเทศในอาเซียนแสดงศักยภาพการผลิต
และเป็นเวทีพบป่าเจรจาทางธุรกิจได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย
โดยปีนี้เน้นการจับคู่ธุรกิจของกลุ่มผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ
ประเทศเวียดนามถือเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญในอาเซียนนะคะ
ซึ่งนักลงทุนสนใจและเข้ามาประกอบธุรกิจค่ะ
ซึ่งเหล่านี้นะคะจะถูกนำไปใช้ประกอบในอุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและสมาร์ทโฟนค่ะ
เพื่อตอบโจทย์การผลิตชิ้นงานจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นทุกปี รายได้ประชากรกำลังซื้อที่สูง และนโยบายจากภาครัฐ
ขณะที่มูลค่าการส่งออกของไทยไปเวียดนามเติบโตร้อยละ
เช่นเดียวกับสัดส่วนรายได้ของการจัดงานที่เพิ่มขึ้นทุกปี
อัตราการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้าเทียบจากปีที่แล้วปี สองพันสิบหก มาปีนี้เนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
แล้วจากการคาดการณ์ของเราเราคาดว่าปี สองพันสิบแปด น่าจะไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
เป็นโอกาสที่ดีมากครับในการลงทุน
โดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนจากประเทศไทยของเรานะครับ

เราสามารถเข้ามาเป็นผู้นำในพื้นที่นี้ได้อยู่ครับ
การเปิดประตูรับทุกประเทศที่เข้ามาลงทุน
ประชากรที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี

ทำให้นักธุรกิจหันมาลงทุนเพิ่มขึ้น
ซึ่งประเทศไทยก็มีโอกาสเข้ามาลงทุนในประเทศเวียดนามเช่นกัน Bắt đầu tăng.
Cường hợp tác thêm hơn với Thái Lan trong lĩnh vực thiết bị điện tử, chủ yếu là điện tử gia dụng. Đối với công nghiệp hỗ trợ điện tử thì cũng chưa được nhiều. Bản thân là chủ yếu là ngành là ngành.
เอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอยยอมรับว่า
เสถียรภาพทางการเมืองและนโยบายต่อเนื่อง

เป็นฐานการผลิตที่กำลังเนื้อหอมในเอเชีย
โดยกลุ่มอุตสาหกรรมที่สนับสนุนให้เข้ามาลงทุนได้แก่
อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมก่อสร้าง
อาหารสำเร็จรูป เครื่องสำอาง และเครื่องใช้ไฟฟ้า
ซึ่งหากเป็นประเทศไทยจะเข้ามาลงทุน
ภาครัฐก็พร้อมสนับสนุน

ช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่นักลงทุนชาวไทย
ที่อยากจะเข้ามาลงทุนในเวียดนาม
และสองเนี่ยให้คำแนะนำกับนักลงทุนเวียดนาม

และในส่วนของภาคเอกชนไทยในเวียดนามเองเนี่ย
ก็มีอยู่หลายหน่วยงานหรือหลายองค์กร

เช่นธนาคารต่างๆของไทย
ที่มีสาขาอยู่แล้วในเวียดนามเนี่ย

มีผู้เข้าชมกว่า เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ คน
เพิ่มขึ้นจากครั้งที่ผ่านมาเกือบ สองพัน คน

และให้การสนับสนุนทุกนโยบายการลงทุน

และใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุด

คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์
ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่สิบ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน